มันเกิดอะไรขึ้นทำไม ฟุตบอลโลกเที่ยวนี้ในบ้านเรา
ไม่มีเอกชนซื้อเลยมันกฎ must have มันส่งผล แบบไหนอะไรยังไงบ้างฮะ ครับก็น่าจะ
เป็นสองพันสิบสี่ฟุตบอลโลกที่บราซิลคือตอนนั้นเนี่ยคือ
ก็ไปรับชมผ่านทางอาจจะเป็นเคเบิ้ลของเขาเลยก็ว่าไป

ซึ่งทุกคนก็รับรู้รับทราบในช่วงเวลาที่
ตอนนั้นเนี่ยถ้าผมจะให้ผิดเนี่ยมันเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งปี
แต่ว่ามันยังมีระยะเวลาในการที่จะโปรโมท
แล้วก็ทำการตลาดสำหรับการหาเงินคืนหลังจากที่เขาไปซื้อมา
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีในช่วงที่ฟุตบอลถ่ายไปแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยกลายว่าหากำไรก็ยังไม่ได้แล้วก็ได้เงินส่วนหนึ่งมาเนี่ย
ยังไม่เพียงพอซึ่งตอนนั้นค่าลิขสิทธิ์ยังไม่เปิดเผย
ภาครัฐก็เลยต้องแบกรับกับเรื่องนี้เพราะว่าเอกชนไม่อยากจะลงทุนแล้วครับ
ลงทุนไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะหาเงินคืนแบบแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
เกม โอลิมปิก เอเชียนเกม แล้วก็ พาราทั้งหลาย เอเชียนเกม อ่า อาเซียนพาราเกม แล้วก็ในส่วนที่มันเป็นส่วนเนี่ยแหละของนักกีฬาคนพิการ
อย่างแล้วไปบวกหนึ่งคือฟุตบอลโลก นี่แหละปัญหา
ถ้าใคร ได้ลิขสิทธิ์มาแล้วนำมาถ่ายทอดสด หรือมาถ่ายทอดในประเทศไทยก็แล้วแต่
กสทชบอกว่าต้องผ่านฟรีทีวีด้วย เพื่อให้คนไทยได้ดูอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมใช่ครับ ทุกนัด หกสิบสี่
นัดอะอืมอ่าทีนี้ทีนี้พอไม่มีเอกชนซื้อมาเลยเพราะถ้าเขาซื้อมาเขาทำการตลาดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม ใช่
ใช่ครับเพราะตอนนี้ค่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันจากจากในช่วงที่เอาย้อนไปตอนทศภาคทำก็ได้นะครับ
มันประมาณสองสามร้อยล้านวันนี้มันมันพุ่งขึ้นมาเป็นห้าเท่าแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์เราที่อาจารย์ได้พูดหรือว่าคุณภาคภูมิได้พูดเนี่ย
มันตกประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆมันจะมีค่าผสมภาษีด้วยที่มันจะทำให้ตัวเลขมันสูง
ผมไปดูค่าลิขสิทธิ์เนี้ยเราจะเท่ากับพวกชาติที่ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสเปนที่ไป
หรือแม้แต่บางชาติที่ไปฟุตบอลโลกที่กำลังจะแข่งกันเนี่ยในสิบวันเนี่ยค่าลิขสิทธิ์เขาก็ไม่แพงเท่าเรา
และเช่นเดียวกันถ้าเราตัดมาเฉพาะในอาเซียนที่ตอนนี้เขาเริ่มอย่าใช้ว่าเขาเริ่มเลยเขาจบหมดแล้วครับเขารู้หมดแล้วว่าถ่ายช่องทางไหน
เงื่อนไขก็ไม่ได้เห็นต้องเหมือนกับเราอย่างที่มาเลเซียเขาก็ไปลงถ่ายที่สิงคโปร์ดีกว่า
ที่สิงคโปร์เก็บ หกสิบสี่นัด สองพัน กว่าบาทเป็นสตรีมมิ่ง คือทุกคนก็ได้ดูผมว่ามันก็เนี่ยครับตัวเลขมันออกมาชัดเจนแล้วที่ออกมามันเฉลี่ยแล้วเนี่ยเฉลี่ยมันอยู่ประมาณสองร้อยกว่าล้านถึงมันสี่ร้อยกว่าล้านจากตัวเลขที่สูงๆอย่างสิงคโปร์จะสูงหน่อยแต่มันก็ยังไม่เท่าเราและที่สำคัญคือทุกชาติพวกนี้ ก็ยังไม่ได้

เท่านี้นะครับแต่สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นไง เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป